ไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคุณผู้ชมครับ
ฝ่ายปกครองเขาไปจับโต๊ะสนุกเกอร์
ฝ่าฝืนคำสั่งสถานที่เสี่ยงโควิด
แล้วที่นี่นะที่ไปครั้งนี้เนี่ยจับเป็นครั้งที่สามแล้ว
ไม่เข็ดไม่หลาบโอ้โหนี่ครับคราวนี้ก็เอาให้หนักหน่อยสินะครับ
อ้างว่าไงรู้ไหมเอ้าก็เปิดประเทศแล้วนี่
เกี่ยวอะไรคะ ก็แทงสนุกได้ดิ เออบางพื้นที่
ต้องดูดีนะประกาศจังหวัดท่าน
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนั่งรถตู้นะฮะ
มานะครับพอถึงสถานที่เป้าหมาย

เดินชิวเข้าไปก็ไปเจอคนเล่นสนุกอยู่นะครับ
โต๊ะสนุกนี้อยู่ในเมืองกำแพงเพชรนะฮะ
มีคนเล่นอยู่สี่คนก้มหน้าก้มตาแทงดูเหลี่ยมกันใหญ่เลย
แล้วปรากฏว่าก็ดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วย
โอ้โฮโอ๊ยครบก่อนค่ะมันต้องครบครบมันต้องครบชุด
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การโดยอ้างบอกว่า
เห็นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็เปิดประเทศไม่ใช่เหรอ
รัฐบาลก็คิดว่าโต๊ะสนุกเปิดได้แล้วไงนะฮะ
เจ้าหน้าที่จึงยึดหลักฐานนะครับโต๊ะสนุกแล้วก็อุปกรณ์การเล่น
แล้วก็นำตัวนักพนันเนี่ยส่งตำรวจดำเนินคดี
ข้อหาฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคติดต่อ
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดกำแพงเพชร
ฝ่ายปกครองให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแบบนี้บอกโอ้โหโต๊ะนี้มันดื้อนะพี่นักข่าว
เนี่ยลักลอบฝ่าฝืนครั้งนี้ผมมาจับแล้วครั้งนี้ในครั้งที่สามแล้วนะ
เดี๋ยวจะจับไปดำเนินคดีอีกไม่รู้จักเข็ดไม่รู้จักหลาบเลยครับ